คุณผู้ชมครับทุกอาชีพมีศักดิ์มีสีเสมอ
ไม่ว่าเขาจะอยู่ในอาชีพไหนเขาจะเป็นงานบริการ

มีศักดิ์ศรีในอาชีพนั้นเสมอครับ
เตรียมเหรียญเศษเหรียญให้หน่อย
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งเอานิ้วไปจิ้มใส่หัวเขา
คือเหมือนจิ้มแบบเฉดหัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ว่าเป็นแค่กระเป๋ากระจอกกระจอกเนี่ยอย่ามาสั่งสอนเขา

เป็นแค่กระเป๋ารถเมย์กระจอกอย่ามาสั่งสอนนะฮะ

รถคันนี้เขามีกล้องวงจรปิดนะฮะ

เกาะอยู่ตรงประตูเพื่อเตรียมลง

ใช้นิ้วมือจิ้มไปที่หัว

พูดบางสิ่งบางอย่างกับกระเป๋ารถเมย์คนนี้
ขณะที่กระเป๋ารถเมย์ก็หันไปพูดตอบโต้กระทั่งชายคนนี้ลงจากรถไป
กระเป๋ารถเมย์เป็นคนนำคลิปนี้ไปโพสต์และเล่าบอกว่า

ชายในคลิปจ่ายค่าโดยสารรถเมย์หกบาทห้าสิบสตางค์

เธอก็เลยคืนให้เพราะว่าไม่มีทอน
แล้วบอกไปว่าวันหลังเนี่ยถ้าจะขึ้นรถร้อนแบบนี้รบกวนเตรียมเหรียญเอาไว้ให้ด้วย
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไร
ชายคนนั้นเดินไปกดที่หัวขมับด้านขวาของเขาและพูดว่า

พร้อมกับกดหัวซ้ำและพูดว่า
เป็นแค่กระเป๋ากระจอกกระจอกไม่ต้อง
ต้องขออนุญาตอ่านแบบนี้สอสระเอือใส่เกือกอะฮะ มาสั่งสอนกอสระอู
แล้วก็ด่าเสียหายอีกมากมายด้วยนะ

ตามที่ผู้ชายคนนี้พูดเป็นแค่กระเป๋ากระจอกกระจอกไม่ต้องเสือกมาสั่งสอนกู
เขาพูดด้วยอารมณ์ที่โมโหและแรงมากนะคุณผู้ชม
ตอนแรกเนี่ยเธอก็นั่งงงอยู่ก็เลยตะโกนถามไปว่าสั่งสอนตรงไหนเนี่ย

เขาก็บอกกับทุกคนแบบนี้ว่าถ้าเกิดมีแบงค์ร้อย เวลาขึ้นรถเมย์เนี่ยครั้งต่อไปเตรียมเหรียญให้หน่อย
เพราะเขาไม่มีทอนเพราะมันแค่หกบาทห้าสิบ นะฮะมัน ค่ะ
มันผิดถึงขั้นกับต้องเดินมากดหัวแล้วก็ด่าเธอแบบนี้เหรอ
คือเงินก็ไม่ได้เก็บคนนี้คือไม่ได้เก็บเงินเขานะให้นั่งฟรีนะ เพราะไม่มีทอน อ้าวเพราะว่าไม่มี ไม่มีทอน
ก็เลยให้นั่งฟรีไปสุดท้ายยังมากดหัวยังมาดูถูกกันอีกเนี่ย
เขาบอกว่าเพราะไม่ว่าอาชีพอะไรก็มีคุณค่าและมีความสำคัญในอาชีพนั้นเสมอ
และกระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงคนนี้ก็ไปแจ้งความแล้วด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าก็คงตามตัวยากเพราะว่าไม่ได้รู้ชื่อกับนามสกุลของคนที่ก่อเหตุนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมชาวเน็ตส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำของผู้ชายคนนี้
แต่ก็มีส่วนหนึ่งมองว่ากระเป๋ารถเมย์คนนี้ ไม่ควรไปบอกให้เตรียมเหรียญเอาไว้ในครั้งหน้าหรือเปล่า
เพราะแบงค์เนี่ยมันก็ใช้ได้ตามกฎหมาย การไม่มีทอนเนี่ยเป็นความผิดของกระเป๋ารถเมล์
อันนี้ผมย้ำนะเป็นความเห็นของคนส่วนหนึ่งในโซเชียลนะที่เขาแสดงความคิดเห็นแบบนี้
บอกว่าบางทีกระเป๋ารถเมย์ก็ต้องเตรียมเงินให้พอในการทอนหรือเปล่า
เพราะคนขึ้นเองก็ไม่ได้มีเหรียญเสมอไป
แต่ฝากฝั่งส่วนใหญ่เห็นไม่เห็นด้วยกับผู้ชายคนนี้กับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้
คือ ถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างเราไปซื้อของ แล้วเรารู้ว่าราคาของมันไม่ได้แพงมากอะ นะครับ อืม ครับ
จริงแล้วเราก็จะพยายามหาแบงค์ที่เล็กที่สุดนะ ถูกต้อง
ในการที่จะที่จะซื้อเพราะว่าอย่างรถเมย์เนี่ย
ปกติคนขึ้นกันเนี่ยเต็มที่ไม่น่าเกินยี่สิบบาท

แต่ว่าจริงแล้วมันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าถ้าค่าโดยสารมันราคาเท่านี้
เงินทอนมัน วิ่งทั้งวันอาจจะยากเลยค่ะ
ที่จะ ทอนแบงค์ร้อยหรือว่าแบงค์แบบที่มันใหญ่ถูกต้อง
แล้วจะให้เขาไปหาเศษที่แบบมาทอนมันก็ลำบาก
จริงแล้วการจ่ายเงินให้ใกล้เคียงหรือพอดี
ก็ถือเป็นความรับผิดชอบส่วนหนึ่งของผู้ใช้บริการหรือว่าผู้ซื้อเหมือนกันนะ
ใช่ครับ นึกออกไหมคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมัน
ถ้ากรณีแบบนี้ก็ไม่มีทอนแล้วจะทำยังไง
มันก็เสียกันทั้งสองฝ่าย เก็บค่าโดยสารก็ ไม่ได้ถูกต้อง ครับ

แล้วฟรีด้วยนะยังได้ขึ้นแล้วก็ยังได้ลงถึงที่หมาย
แต่ก็เชื่อเหมือนกันว่าตอนนี้หลายคนคงตั้งคำถามแหละว่า
แล้วผู้ชายคนนี้ประกอบอาชีพอะไรเหรอ

สูงส่งขนาดไหนเหรอถึงได้สามารถไปว่าคนอื่นว่า

ที่น้องมินพูดคุณผู้ชมก็ส่งข้อมูลเข้ามาในเฟซบุ๊กไลฟ์
เยอะมากเลยว่าคือเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่ว่าเขาทำอาชีพอะไรเขามีเกียรติและเขาภูมิใจในอาชีพเขาเสมอ
คือถ้าไม่มีกระเป๋าคุณก็ขึ้นรถเมย์ไม่ได้นะคะ
ถ้าไม่มีคนขับรถเมย์คุณก็เดินทางไปไหนไม่ได้เหมือนกัน

อย่ามองว่าอาชีพเรามีเกียรติกว่าอาชีพคนอื่น